เอาไปต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่า
สนับสนุนเด็กดีมากความสามารถกันหน่อยดีกว่านะคะ
คราวนี้มาสองคนเลยและที่สำคัญเนี่ยเป็นหลานของพี่บูรินด้วย
หน้าตาน่ารักทั้งคู่เลยนะคะ
น้องเนี่ยนะคะทั้งน้องบลิ้งอายุสิบสี่ปีนะคะ

เด็กไทยที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปเดบิวต์ทำเพลง
บอยแบนแล้วก็เกิลกรุ๊ปของเกาหลีค่ะ

ทั้งคู่ก็แวะมาเยี่ยมบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยมา
แนะนำให้พี่ได้รู้จักกันหน่อยดีกว่า
ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นน้องนี่นะคะ
ดังไกลถึงเกาหลีแล้วแล้วก็ดังแบบทั่วโลกด้วย
อย่างแบมแบมก็เซเว่นแล้วก็น้องลิซ่าแบล็คพิงก็เป็นได้นะคะ

มีหลายคนนะคะที่เหมือนกับส่งกำลังใจมาทางอินสตาแกรมอะไรแบบนี้บ้าง
ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่คอยติดตาม C Girls แล้วก็ C Boys นะคะ
เดี๋ยวก็จะไปมี showcase ที่เวียดนาม ฟิลิปปินส์ก็อินโดนีเซียครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตาม Sea Girls แล้วก็ Sea Boys ค่ะ อืม
อย่างที่บอกไปนะอนาคตไม่แน่ไม่นอนนะอาจจะเห็นน้องเนี่ยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแล้ว
ก็บอยแบนที่โด่งดังมากๆก็ได้นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ